คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันนะฮะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องคลี่คลายคดีนี้ให้ได้นะครับเพราะว่า
นี่แหละครับรุมแทงหนุ่มเบนเจอร์เพศวัย ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิต
ใกล้ห้องน้ำของห้างแห่งหนึ่งย่านรามอินทานะครับ
ท้ายสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มสองวัยรุ่น
ซึ่งเป็นมือแทงได้แล้วเพราะว่าตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาวนเวียนเหมือนมาดักรอผู้ตาย
อยู่แถวห้างแล้วก็มีการเดินตามผู้ตาย
ไปแถวบริเวณห้องน้ำของห้างและหลังจากนั้นอย่างที่เห็นในคลิปฮะ
มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็แทงผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนั้นก็คือ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับก็พบศพของนายจิรเวชมาตุเวศ
อายุ ยี่สิบห้า ปี สภาพศพนอนหงายจมกองเลือดสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ
กางเกงขาสั้นสีเทามีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีด
ที่บริเวณหลังจำนวนสองแผลนะฮะในกระเป๋ากางเกงพบยาเม็ดกล่อมประสาทห้าแผง
ใกล้กันพบอาวุธมีดพกยาวประมาณเจ็ดนิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่
ก็พบซองปืนแล้วก็น้ำกระท่อมอีกหนึ่งขวด
หลักฐานทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญโดยเฉพาะยาอะไรพวกนี้นะคุณนะ
โดยบอกว่าเป็นยากล่อมประสาทยาแก้โรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับ
จอดที่ลานจอดรถตรงนี้นะครับก่อนจะเดินเข้าไปในห้าง
เขาวนเวียนกันอยู่หน้าห้างแบบนี้เหมือนดักรอใครสักคนหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นภาพตัดไปนะฮะว่าเขาเดินเข้าไปในห้าง แล้วก็เนี่ยครับ มีการไล่แทงกันวิ่งออกมานอกห้างตรงนี้
ซอกที่เข้าห้องน้ำนี้เห็นแล้วนะฮะนี่เริ่มไล่แทงกันแล้วนะครับ
คนที่เพิ่งเข้าห้างไปเมื่อกี้วิ่งไล่ทำร้ายร่างกายชายคนหนึ่ง
แล้วก็ มุมตรงนี้มันเป็นมุมอับกล้องวงจรปิดไม่สามารถจับภาพได้แล้ว
แล้วก็เห็นเพื่อนของผู้ตายเนี่ยก็ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกันนะครับก็เหมือนสองต่อสองอะไรเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าผู้ตายถูกแทงนะครับผู้ตายถูกแทงแต่วิ่งไปเสียชีวิตหน้าห้าง
ถูกแทงหลังสองแผลวิ่งไปเสียชีวิตหน้าห้างตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจศพนั่นแหละครับ
แต่ว่าลาออกมาแล้วประมาณ สองถึงสาม เดือนเพราะว่าทำงานไม่ไหวนะฮะ
ปัจจุบันยังไม่มีงานทำนะครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
นายจีรเวศนะครับอยู่ที่บ้านพักนายจิรเวทคือผู้ตายเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่บ้านพักย่านคูบอนได้มีเพื่อนชื่อแฮกเนี่ยนะครับ
ที่ห้างฟู้ดแลนด์แห่งนี้ สุดท้ายมาพบคู่อริเป็นชายวัยรุ่นสองคน
บริเวณห้องน้ำ ต่างฝ่ายต่างก็ทะเลาะกันเอามีดไล่แทงกัน
นายจิรเวทถูกคู่อริแทงจนบาดเจ็บ วิ่งถือมีดออกมาที่ซอยข้างห้าง
แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่หน้าห้างในเวลาต่อมานะครับ ขณะที่คู่กรณีก็ถูกแทงบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
วิ่งถือมีดเนี่ยหนีไปรักษาตัวที่คลินิกแห่งหนึ่งในตลาดแถวตลาดประเขาลาดประเขาเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าตำรวจก็เอาหลักฐานทั้งหมดภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงก็รู้ว่ามือก่อเหตุได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ก็เลยตามไปที่คลินิกแห่งดังกล่าว ปรากฏว่าไปพบคุณ ไปพบผู้ก่อเหตุ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นผู้ชายเสื้อสีแดงที่เห็นในคลิป
แล้วก็จับกลุ่มนายโอ๊ต นามสมมุตินะ คนเสื้อดำเนี่ยนะครับ
เราต้องเบลอหน้าด้วยเพราะอายุแค่สิบแปดปี
พร้อมของกลางอาวุธมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
จับกลุ่มได้ที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านลาดประเขา

เพราะเขาก็ถูกผู้ตายแทงด้วยเหมือนกัน
นะครับได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกันนะฮะ
จีรศักดิ์เนี่ยนะครับ ติดต่อมาเพื่อจะขอซื้อยานอนหลับจากพวกเขา เนี่ยไอตัวยานอนหลับยากล่อมประสาท
หรือว่าเขาบอกว่ายาแก้โรคซึมเศร้าเนี่ย ทางฝั่งผู้ตายคือนายจิรเวช
ได้ติดต่อพวกเขา ขอนัดขอเจอแล้วก็ขอซื้อนะครับ
พร้อมกับนายเช็คเนี่ยมาถึง นะครับ ก็ เดินเข้าไปในห้องน้ำกัน
เพื่อเหมือนจะไปส่งไอ้ยาตัวนี้ นะไปส่งไอ้ยาตัวนี้ ใช่ค่ะ
ก็เดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อไปส่งยาดังกล่าวให้
ระหว่างนั้นนะครับปรากฏว่าเพื่อนผู้ตายอีกคนนึง เดินเข้ามา
แล้วใช้อาวุธปืนจ่อศีรษะพวกเขา จ่อทำไมรู้ไหมคุณ
เหมือนจะปล้นเอายา ปล้นเอายาโดยไม่จ่ายตังค์ จะปล้นเอายาไปโดยไม่จ่ายตังค์
นะครับแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยตบหน้า และฝั่งผู้ตายเนี่ย
ก็รุมกระทืบพวกเขา ในช่วงชุลมุนเนี่ยนะฮะปรากฏว่านายโอ๊ต
ใช้อาวุธมีดที่พกติดตัวไป จ้วงแทงผู้ตายไป ผู้ตายได้รับบาดเจ็บ ค่ะ
วิ่งหนีออกไปนอกห้างแล้วก็ไปเสียชีวิต ตัวของนายโอ๊ตแล้วก็นายเมธันเนี่ยนะ
ก็บอกว่าหลังก่อเหตุพวกเขาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ก็เลยต้องหลบหนีไปรักษาบาดแผลที่สถานพยาบาลคลินิกแห่งหนึ่ง
ย่านลาดประเขากระทั่งมีตำรวจเนี่ยติดตามเข้ามาจับกลุ่มในที่สุดครับ
คุณผู้ชมฮะถ้าไล่เลียงดูภาพจากกล้องวงจรปิด เราจะเห็นฝ่ายหนึ่งมีสอง ฝ่ายหนึ่งมีสามคน ฝ่ายที่มีสองคนเนี่ยก็ตามคำให้การของกลุ่มผู้ก่อเหตุคือนายเมทันกับนายโอ๊ตเลยนะ ว่าเขาจะมาส่งยาเนี่ยคือสองคนค่ะ อืม
ฝั่งของนายจีรเวศผู้ตายเนี่ย ก็มีเพื่อนชื่อแฮกอีกคนหนึ่ง
ที่จะมารอรับยา ตอนแรกมากันสองคน แต่จากคำให้การของนายเมธัน
พบว่ามีเพื่อนผู้ตายคนโผล่มาแล้วมีปืนมาด้วย
กลายเป็นสามคนเออเขาเลยบอกว่าฝั่งผู้ตายเนี่ย
มีสาม ฝั่งตัวของผู้ก่อเหตุคือนายเมธัน อเมทัสนะฮะ
แล้วก็ตัวนายโอ๊ตเนี่ยมีสอง เออนะฮะทีนี้ครับ
แล้วก็สามารถตามจับกลุ่มมือแทงได้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ต้องอยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็หาหลักฐานทั้งหมด
เพื่อที่จะดำเนินคดีด้วยนะฮะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจอีกเหตุหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานในช่วงเย็นแล้วก็ช่วงหัวค่ำนะครับ